นี่เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ สิบสาม คนเข้าไปอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
และตอนนี้การค้นหานี่ผ่านไปสามวันแล้วนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้
แต่ว่าเกิดขึ้นในต่างประเทศรวมทั้งดูวิธีการเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
ของหน่วยปฏิบัติการในต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ
ดูที่ประเทศแรกที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
มีเหตุการณ์ลักษณะก็คือคนติดอยู่ภายในถ้ำ
ถ้ำแห่งนี้เคยเกิดบ่อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็คือ
ชื่อว่าถ้ำวินเคฟทางตอนใต้
ที่ถ้ำแห่งนี้มีคนเคยติดมาแล้วห้าครั้ง
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา
จนเกิดการตั้งคำถามว่าจะปิดการเที่ยวชมถ้ำแห่งนี้ไปเลยดีไหม
โดยเหตุล่าสุดเกิดขึ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองนะคะ
เนื่องจากมีกลุ่มลูกเสือและครูเข้าไปเที่ยวชมถ้ำด้วยการเดินเท้าเข้าไป
แต่ว่าหนึ่งในลูกเสือลื่นแล้วก็เข้าไปติดอยู่ในซอกหิน
ไม่สามารถออกมาได้จนต้องรอหน่วยกู้ภัยมาช่วยดันหินออกไป
แล้วก็นำตัวเด็กชายคนนี้ออกมาโดยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากร่างกายเจอสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นอยู่ภายในถ้ำนะคะ

เออ นิวซีแลนด์เนี่ยก็เคยเกิดลักษณะคล้ายๆกับที่บ้านเราที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากที่นักเรียน หก คนอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี
เขาไปเที่ยวถ้ำกับทางโรงเรียนแล้วก็ไปติดอยู่ภายในถ้ำวายภู
หลังจากระดับน้ำในถ้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะ
คือเข้าไปในถ้ำตอนเข้าเข้าไปได้
แต่ตอนออกเนี่ยออกไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมสูงขึ้นจนมิดเพดานค่ะ
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่าง
ก็ต้องรวมทั้งแพทย์กว่า หกสิบ ชีวิต
เร่งช่วยหาทางช่วยเหลือนำตัวเด็กออกมา
โดยใช้เครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำออกมาคือปั๊มให้ได้เยอะที่สุดเนี่ยนะคะ
ยิ่งผ่านไปนานเข้าสถานการณ์ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ
แต่เคราะห์ดีเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาสามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้
โดยต้องดำน้ำตามเชือก ออกมาเป็นระยะทางประมาณ สาม เมตร
หลังติดอยู่ภายในในถ้ำประมาณ สิบสอง ชั่วโมง

น่าจะสัก สามกิโลเมตรมั้งคะ สาม เมตรเนี่ยน่าจะน้อยไป อา ๆ ค่ะ

แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมีเด็กหญิงคนหนึ่งเนี่ย
มีภาวะอุณหภูมิในร่างกายต่ำแล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่สุดแล้วเธอก็ปลอดภัยแล้วก็ทั้งหกคนปลอดภัย
แล้วก็เราหวังว่า สิบสาม คนที่ติดอยู่ในบ้านเราที่ถ้ำหลวงเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เป็นเหตุการณ์นักสำรวจเป็นผู้ชาย
เขาติดอยู่ในถ้ำที่ลึกที่สุดของเยอรมนี
หลังจากที่เขาเดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำความลึกเป็นพันเมตร

แต่กลับประสบอุบัติเหตุก็คือก้อนหินในถ้ำหล่นใส่

แล้วก็ต้องติดอยู่ในถ้ำสิบสองวันค่ะ
กว่าเจ้าหน้าที่จะช่วยออกมาได้นะคะ
ทางการเยอรมนีได้ขอความร่วมมือจากหน่วยกู้ภัยหลายประเทศ

แต่เขาร่วมมือกันในหลายประเทศ
ทีมกู้ภัยตอนนั้นที่เข้าไปช่วยคนคนเดียว เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน

จนกระทั่งสามารถลำเลียงตัวนักสำรวจคนนี้มายังจุดสุดท้าย
และใช้รอกดึงตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

แล้วก็ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะคะ

เขาบอกเป็นเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกับการต้อนรับปีใหม่

เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มนักท่องเที่ยว ยี่สิบสาม คน
เขาลงไปเที่ยวเพื่อที่จะสำรวจถ้ำ

ที่มีขนาดทางเดินกว้างไม่ถึง๑เมตร

นักท่องเที่ยวหญิงรูปร่างทวม

แล้วไปติดอยู่ตรงกลางทางเดิน
ท่ากึ่งยืนกึ่งนั่ง

ต้องติดอยู่รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คน
แล้วก็เดินต่อไปไม่ได้หลายชั่วโมง

โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าไปช่วยเหลือเลย
เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยหญิงใช้วิธีนำวัสลีนไปทาตามร่างกาย

แล้วก็ช่วยกันใช้อุปกรณ์ระบบลากจูง
ผลักตัวหญิงคนดังกล่าวออกจากทางเดินถ้ำได้อย่างปลอดภัย
เธอคนที่รูปร่างทวมหน่อยแล้วก็หล่นลงไปนี่นะคะ

ซึ่งทีมข่าวของเราเก็บตกเรื่องนี้จากต่างประเทศ
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ
เพื่อที่จะหวังว่าเราทั้งหมดนี้ที่ส่งกำลังใจอยู่ตอนนี้
จะได้รับข่าวดีในการปฏิบัติการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คน
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงเชียงรายค่ะ